ผ่านพ้นไปแล้วสำหรับการเลือกตั้ง หกหก นะครับคุณผู้ชม สิบสี่ พฤษภาคม
แต่ทีนี้คำถามคือเอ๊ะแล้วออกจากซอยบ้านไปออกไปตามถนน
พวกป้ายหาเสียงของผู้สมัครท่านนี้ของพักนั้นพักนี้
ใครต้องเก็บอะแล้วต้องเก็บภายในเมื่อไหร่
มาหาคำตอบกันในเช้านี้ต้องรู้
ป้ายหาเสียงพวกนี้คุณผู้ชมที่รายล้อมทางด้านข้างทาง
แบบนี้ใครต้องเก็บและเก็บตอนไหน
ตามประกาศของคณะกรรมการการเลือกตั้งเรื่องหลักเกณฑ์วิธีการ
และสถานที่ติดป้ายเลือกตั้งสสพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ไม่ได้ระบุวันเวลาที่ชัดเจนไว้ครับ
เพียงแต่ว่าคนเก็บเนี่ยต้องเป็นผู้สมัครสอสอเจ้าของป้ายนะต้องเป็นคนเก็บครับ
ตามช่วงเวลาที่เหมาะสมก็คือหลังเสร็จสิ้นการเลือกตั้ง สิบสี่ พฤษภาคมก็คือนับตั้งแต่วันนี้ไป
ได้เลยแต่ถ้าใครเก็บไปเนี่ยต้องระวังนะคุณผู้ชม
เพราะป้ายหาเสียงมันถือเป็นทรัพย์สินของผู้สมัคร
หรือเจ้าของป้ายหาเสียงเลือกตั้งครับถ้าคุณเก็บไปมีความผิดฐานทำให้เสียทรัพย์

ครับ และหลังจากเลือกตั้งเสร็จสิ้นลงไปแล้ว แม่ไข่ไก่ขึ้น
ราคาเฉยเลยครับขึ้นมาทันทีเลยโดยเครือข่ายสหกรณ์ผู้เลี้ยง
ไก่ไข่ออกประกาศ สมาชิกสหกรณ์และ เกษตรกรผู้เลี้ยงไก่ไข่ครับ
ขอปรับขึ้นราคาไข่ไก่คละหน้าฟาร์มอีกฟองละ ยี่สิบ สตางค์หรือ
แผงละหกบาทนี่เขาแจ้งมามีผลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลย
ครับ สิบห้า พฤษภาคม ขยับราคาจากฟองละ สามบาทหกสิบ สตางค์ขึ้นเป็นฟอง
ละสามบาทแปดสิบสตางค์ทุบสถิติราคาไข่ไก่ที่แพงที่สุดในปีนี้
แล้วคุณผู้ชม โดยก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคม สมาคม
ผู้เลี้ยงเป็ดประกาศขึ้นราคาไข่เป็ดอีกสิบสตางค์ครับเป็นราคา
ฟองละสี่บาทเจ็ดสิบสตางค์ทั้งไข่ไก่ไข่เป็ดทำสถิติแพงขึ้นเป็น

ส่วนอิทธิพลของพายุไซโคลนโมคาที่เคลื่อนขึ้นชายฝั่งที่รัฐ
ยะไข่เมียนมาครับความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลางประมาณ
ร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีแนวโน้มจะอ่อนกำลังลงเป็นพายุ
เข้าไทยโดยตรงนะแต่ก็ส่งอิทธิพลให้ประเทศไทยตอนบนฝนตก
หนักต่อเนื่องมีฝนตกหนักบางแห่งในบางในภาคเหนือด้วยครับภาค
ตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนก็โดนและอาจจะเกิดน้ำท่วมฉับพลันและ
น้ำป่าไหลหลากได้ในบางพื้นที่จะส่งผลกระทบจนถึงวันพรุ่ง
นี้ สิบหก พฤษภาคมครับ